สำหรับไทยรัฐนิวโชว์ในช่วงแรกนี้นะคะจะติดตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ซึ่งข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลข่าวสารของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติระบุนะคะว่า
อุบัติเหตุที่เกิดจากรถโดยสารปรับอากาศนั้นมีมากถึงร้อยละสามสิบค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของทัวร์มรณะนะคะ เป็นรถทัวร์ที่นำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลับมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
แต่ว่าระบบเบรกนั้นมีปัญหาทำให้ไปเฉี่ยวชนกับรถสองคัน ก่อนที่จะเสียหลักและพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
บริเวณทางลงเขาดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม คนค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพฉุกเฉินเวียงพิงระดมทีมแพทย์และรถฉุกเฉินเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวมาเลเซียเชื้อสายจีน
ซึ่งบาดเจ็บและเสียชีวิตออกจากซากรถทัวร์สองชั้น ทะเบียน สามศูนย์ศูนย์สี่แปดห้า เชียงใหม่ ของบริษัทวีรพันธ์ทัวร์
หลังประสบอุบัติเหตุช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม บ้านปางแฟน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่
มีผู้เสียชีวิตคาที่ สิบเอ็ด คน ส่วนผู้บาดเจ็บอีกกว่า สิบ คนถูกกระจายนำส่งหลายโรงพยาบาล
แต่ที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองคน รวมผู้เสียชีวิตขณะนี้อยู่ที่ สิบสาม คนค่ะ
นายสมพรบัวหลวงอายุ ห้าสิบแปด ปีคนขับรถทัวร์เล่าว่า ขับรถทัวร์พร้อมไกด์ชาวไทยหนึ่งคน
ไปรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางกลับจากท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงราย
ระหว่างทางระบบเบรกมีปัญหาเฉียวชนกับรถของชาวบ้านในจังหวัดเชียงราย
แต่ยังฝืนขับต่อมาได้จนกระทั่งถึงทางโค้งลงเขาที่เกิดเหตุ
เฉียวรถเก๋งอีกคันเป็นคันที่สอง และก็เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
จากนั้นตกลงไปในลำห้วยข้างทางจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก
อดคล้องกับคำบอกเล่าของตำรวจทางหลวง
ซึ่งได้รับแจ้งให้สกัดจับรถทัวร์นำเที่ยวเฉียวชนรถชาวบ้านที่จังหวัดเชียงรายแล้วหลบหนี
จนกระทั่งเฉียวชนอีกครั้งที่จังหวัดเชียงใหม่และเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ขึ้น
รถ รถบัสมีคำหลังว่าสันกระตองเฉียวชนที่ในเขตเชียงรายแล้วก็หลบหนีทางนี้คันนี้ครับ

แจ้งว่าผมว่ามีอุบัติเหตุตรงนี้ เขาว่าเขาว่าเขาเข้าเกียร์ไม่ได้
แล้วผมก็ถามคนขับว่าเขาเขาเข้าเกียร์ไม่ได้
ด้านนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
สรุปการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้ สิบสอง คน

ถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชสองคน

ซึ่งนับว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงปลายปี
ทำให้ต้องกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพิ่มมาตรการป้องกัน
เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ
และรายงานข่าวล่าสุดที่เข้ามา
พบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนรวมเป็น สิบสี่ คนค่ะ